ต้องบอกเลยว่าบอกเป็นชื่อเพลงก่อนละกัน
เพลงของน้องอาร์มชุติมาก็จะพูดถึงเรื่องคดีเขานี่แหละว่า
จะไปต่อหรือจะพอแค่นี้ยังไงดีนะคะ
เหยิงจนต้องกุมขมับค่ะ
ล่าสุดเหมือนว่านักร้องลูกทุ่งชื่อดังอาร์มชุติมาน่าจะพอยิ้มออกได้อยู่เหมือนกันนะคุณ
ช่วงบ่ายที่ผ่านมานะเจ้าตัวก็ได้มาร้องเพลงในงานเปิดตัวสินค้าด้วยสีหน้ายิ้มแย้มแจ่มใสนะคะ
อย่างที่บอกไปร้องเพลงไปต่อหรือพอซัมนี่นะคะ
และหลังจากจบโชว์บนเวทีก็ได้ควงคุณแม่มาให้สัมภาษณ์

ซึ่งทั้งคู่มั่นใจว่าจะจบด้วยดี
หลังจากมีผู้ใหญ่เข้ามาให้ความช่วยเหลือเธอ

ตอนนั้นหนูมีความฝันเนอะ

ก่อนหน้านี้กลัวแต่ตอนนี้ก็โอเคขึ้นแล้วค่ะ
สบายใจขึ้นมากแล้วตั้งแต่มีผู้ใหญ่เข้ามาช่วย
อันนี้คือหนูจะออกมาพูดอีกที

ก็อยู่เคียงข้างตลอดค่ะ
ถามว่าสองล้านตอนนี้คือหนูไม่มี
ถ้าหนูมีหนูก็พร้อมนะคะแต่คือหนูไม่มี

ในความรู้สึกมันก็ยังเป็นเพลงของหนูอยู่ดี
ถึงยังไงก็ตามมันก็ยังเป็นของหนู

ก็คือว่าถ้าจ่ายสองล้านไปจะได้จบกันไป

บอกว่าได้แต่งตั้งนายบุญถาวร
มาเป็นทนายของค่ายอย่างเป็นทางการอีกค่ะ
เพื่อเป็นการรักษากติกามารยาทของวงการเพลงเอาไว้นั่นเองค่ะ
ไม่ใช่ว่าฝ่ายน้องอาร์มจะมีคนเข้ามาดูแลอย่างเดียว

ใช่นะคะแต่งตั้งทนายเรียบร้อยคุณผู้ชมค่ะ

บอกว่าก็ดำเนินในส่วนของเขาก็ดำเนินเรื่องที่จะเอาผิดเหมือนกันนะคะ
ดูซิว่าคดีนี้จะจบอย่างไร

ก็อยากอยู่ให้ก็อยากจะให้อยู่ในที่ที่สบายใจจริงสำหรับอาร์มชุติมานะคะ